สวัสดีครับมาอัปเดตสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับไทยรัฐออนไลน์ครับ
วันนี้กระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แถลงความคืบหน้าสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ล่าสุดมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ห้าสิบ คนครับ
ทำให้ยอดรวมสะสมตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบสอง คนครับ
โดยกลุ่มที่ติดโรคมากที่สุดคือกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วย
มีทั้งสิ้น สี่สิบเอ็ด คน โดยเป็นกลุ่มจากสนามมวย สิบแปด คน

นอกจากนี้ยังมีเด็กวัยเพียง หก เดือน ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยครับ
เพราะฉะนั้นภาพโดยรวมนะครับ ของสถานการณ์ของผู้ป่วยสะสมวันนี้
ก็จะมีผู้ป่วยกลับบ้านจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยสี่สิบสามรายนะครับ
ยังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล สองร้อยเจ็ดสิบแปด รายนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตหนึ่งราย ซึ่งรวมผู้ป่วยสะสมของประเทศไทยณวันนี้นะ
ก็จะเป็น สามร้อยยี่สิบสอง รายนะครับ
แล้วก็อย่างที่ท่านโฆษกบอกนะครับว่า
ยังคงมีผู้สัมผัสอีกมาก แล้วเราก็จะพยายามค้นหาให้มากที่สุด
เพราะว่า จำนวนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นผู้ป่วยสัมผัสมากกว่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าหลายคนตอนนี้ พอบอกว่าใกล้ไปสัมผัสใกล้ชิดนะคร
ยังไม่ได้มีอาการอะไรเลยแห่กันไปที่โรงพยาบาลกันเต็มไปหมด
เพื่อจะไปขอการตรวจ throat swab หรือการไปตรวจสารคัดหลั่งเนี่ยนะ

เพราะฉะนั้นเพียงแค่กักตัวอยู่ที่บ้านเพียงพอแล้วนะครับ
ส่วนเมื่อเร็วๆนี้มีรายงานว่า
ซึ่งสามารถใช้รักษาอาการป่วยโควิด สิบเก้า ได้นั้น
นายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ ได้อธิบายว่า
ถามบอกว่าที่บอกจีนเจอ albicans นี่มันคืออะไรยังไงนะครับ
ความเป็นจริงมันก็คือยาตัวยาที่เรานำเข้ามาแล้ว
นะครับคือฟาวิพิลาเวียนี่แหละครับตัวเดียวกัน
นะครับเพียงแต่เป็นชื่อการค้า แล้วเรานำเข้ามาแล้ว สี่หมื่น เม็ดนะครับ
ตอนนี้กระจายไปแล้วทั่วประเทศในกรุงเทพก็สำรองเอาไว้ สองหมื่น เม็ดนะครับ
แล้วก็มีระบบการเบิกจ่ายทุกเครือข่าย
อีกประเด็นซึ่งเป็นคำถามที่คนทั่วไปถามกันมามากครับ
คือ ถึงเวลาปิดประเทศเพื่อแก้ปัญหาแล้วหรือยัง
นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมควบคุมโรค
และศาสตราจารย์ดอกเตอร์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ตอบคำถามนี้ไว้ได้อย่างน่าคิดครับ
คำว่าปิดกรุงเทพนี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะมีผลกระทบเยอะ
แล้วก็กระบวนการในการที่จะดำเนินการให้ได้ผลจริงเนี่ยก็จะค่อนข้างยุ่งยาก
แล้วเรื่องผลกระทบเราก็ต้องเปรียบเทียบนะคะว่าคำว่าปิดกทมหมายความว่าอะไร
หมายความว่าแค่ไม่ให้เข้าออก ไม่ให้คนเข้ากรุงเทพไม่ให้คนออกจากกรุงเทพแค่นั้นหรือเปล่า
หรือเราจะขยายไปถึงว่าไม่ให้ออกจากบ้านเลย
ซึ่งก็จะส่งผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของทุกๆคนที่อยู่ในกรุงเทพ
แล้วก็ถ้าเราประกาศเปรี้ยงไปโครมว่าปิดกทม ผลที่จะเกิดขึ้นคืออะไร
ก็อาจจะเกิดผลอย่างที่ในบางประเทศเป็นอย่างในมาเลเซีย
คนก็แห่ออกกันทันทีก่อนที่จะถึงเส้นที่ขีดว่าจะปิดกทม.
มันก็จะเกิดผลกระทบ เชื้อก็จะออกจากกทม อย่างรวดเร็ว อืม
เราต้องเข้าใจนะครับว่าคำว่าปิดเนี่ยถ้าเกิดเรามองเห็นภาพ
หลายๆประเทศที่เขาปิดเนี่ย ก็คือเช่นปิดเกาะเพราะว่ามีทางเข้าทางเดียวไม่มีทางอื่น
เวลาเขาประกาศเขาก็ประกาศง่ายๆว่าปิดนะครับ
ท่านลองไปดูหลายๆประเทศที่เขาบอกว่าปิดนะ นะครับผมยกตัวอย่างอิตาลีทุกวันนี้ยังมีสายการบินมาหาเรา
คำถามก็คือถึงแม้ว่าลดน้อยลงเยอะนะครับ แต่นั่นหมายความว่าปิดหรือเปล่าล่ะ
เพราะฉะนั้นต้องย้ำนะครับว่ากิจกรรมที่รัฐบาลได้ดำเนินการตอนนี้เนี่ย
แต่สิ่งที่สำคัญตอนนี้ ที่บอกว่าปิดดีที่สุดไม่ต้องปิดจากใครนะครับ ปิดจากตัวเราเองนะครับ
โดยการปิดสถานที่ต่างๆ อย่างที่ว่าและและสร้างการรับรู้

วันนี้ขอรณรงค์เป็นแคมเปญที่ไม่ใช่แคมเปญแค่ระดับประเทศไทย
ของบ้านเราเราก็บอกอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
และจริงๆในห้องผู้สื่อข่าวนี้อันนี้ผมก็เมื่อกี้ปรึกษาท่านทวีสินนะครับ
เพราะนั้นอย่าถามหาความรับผิดชอบจากคนอื่นนะฮะ
ถามหาความรับผิดชอบจากตนเองนะครับ
ทางด้านนายธนวัฒน์ พลวิชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
และประธานที่ปรึกษา ศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
เปิดเผยว่าหากรัฐบาลประกาศปิดประเทศ
คาดว่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยเสียหายเดือนละ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท
หรือวันละ แปดพัน ล้านบาท
แบ่งเป็นความเสียหายจากนักท่องเที่ยวที่ไม่สามารถเข้ามาในไทยได้
เดือนละ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท
หรือวันละ หกพัน ล้านบาท
เดือนละ หกหมื่น ล้านบาท
หรือวันละ สองพัน ล้านบาท
สิบเก้า ได้ที่ไทยรัฐทุกช่องทาง

Facebook และ YouTube นะครับ